ทุกผู้ชมครับมาเตือนกันเป็นอุทาหรณ์หน่อยนะฮะ
เด็กตัวเล็กเนี่ยนะฮะน้องหนูเนี่ยลูกหลานของท่าน
คลาดสายตาไม่ได้แม้แต่วินาทีเดียว
โดยเฉพาะเวลาออกไปนอกบ้านแล้วอยู่ใกล้ถนนนะ
หลุดมือนี่ไม่ได้เลยนะมีสองเหตุการณ์นะครับ
ดูเหตุการณ์แรกแถวตลาดรังสิตที่ปฐุมธานีก่อนนะครับ
นี่ฮะก็อย่างที่ในคลิป
เสียงในคลิปที่เขามาเปิดกล้องวงจรปิดดูกันบอกดีนะไม่ทับขาเด็ก

น้องหนูคนนี้วิ่งออกกลางถนนไปเลย

แล้วรถคันนี้ผ่านมาพอดีนะครับก็เลยชนตรงนี้เข้าไปนะครับทุกผู้ชมครับ
น่าจะสักสองขวบนะฮะเด็กหญิงคนนี้นะครับหนูน้อยคนนี้
คือทีแรกเนี่ยก็เห็นว่าญาติเนี่ยเขาอุ้มมาก่อน

แล้วปล่อยมือเด็กวิ่งไปรถมาพอดี
เหมือนเด็กวิ่งก็ไปชนหน้ารถตรงนั้น
แล้วก็เซธลาล้มลงนะครับโชคดีที่รถเนี่ยไม่ได้ทับ
เราถามไปยังคนขับรถเก่งนะครับคือคุณแพรวนะครับ
คุณแพรวบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้
ที่ตลาดรังสิตปฐุมธานี
วันนั้นเธอมีนัดฉีดยากับคุณหมอที่คลินิก
ก็ขับรถมาที่ซอยตรงเนี้ยนะ
แล้วเห็นเด็กกับผู้ปกครองเขาเดินอยู่ริมถนน

จังหวะที่เธอขับไปเนี่ยกำลังจะผ่านเนี่ย
ผู้ปกครองเขาก็ปล่อยเด็กลงมา
แล้วทีนี้ไม่รู้ยังไงไปปล่อยมือกัน นะ ค่ะ

เนี่ยฮะวิ่งปึ้งเดียวเลยอะ
โอ้โห โชคดีมากที่ไม่ได้หลุดเข้าไปใต้ท้องรถ
ค่ะแล้วรถก็อาจจะไม่ได้ขับเร็วมากด้วยนะ
ใช่ครับก็จากนั้นเธอก็ไม่ได้ไปไหนนะฮะ
เธอก็จอดรถแล้วก็พาน้องไปโรงพยาบาลนะครับ
ดูแลค่ารักษาพยาบาลต่างให้เรียบร้อยแล้ว
เรารู้จักกับทางแม่เด็กเป็นการส่วนตัวด้วย
เขาเป็นเหมือนแบบพี่ในรู้จักกันในชุมชนเนี่ยค่ะ เราก็เลย
พี่เขาก็เลยบอกแค่ว่าเออพาลูกเขาไปหาหมออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรามีพรบเราก็เลยโทรให้พรบเคลียร์ให้ค่ะ
ก็เลยมาแจ้งความก็เลยไม่อยากให้ยืดเยื้อ

พี่ประกันเขาบอกว่ารถใหญ่ยังไงเราก็ผิด
อยากให้ผู้ปกครองอะค่ะ เดินข้างหลังเด็ก
เพราะเราไม่รู้หรอกว่าน้องเขาอาจจะปล่อยน้องเขาลงตอนไหน
ถ้าเหตุการณ์เนี้ยถ้าปล่อยน้องลงผู้ปกครองเขาอาจจะคว้ามือทันค่ะ
แต่ว่าเหตุการณ์เนี้ยผู้ปกครองเขาเดินข้างหน้า
ส่วนอีกเหตุการณ์หนึ่งนี่เป็นลานจอดรถในห้างแห่งหนึ่งที่มุกดาหาร
ตอนค่ำเดี๋ยวทุกผู้ชมดูนะฮะว่าเกิดอะไรขึ้นกับเด็กตัวเล็กคนหนึ่งนะครับ
กอง กองกองกองแกง กองกองว้า ย เอ้ย ป๊าป๊าเห็นไหม
ให้คุณบอกให้ป๊าป๊าบอกเองให้ตูน นั่งดีๆ

คุณพ่อเหมือนกับออกมาจากลานจอดรถกับลูกสาว
แล้วนี่ฮะโอ้โหหนูน้อยคนนี้เสื้อเขียวเนี่ยค่ะ
ถ้าดูคลิปตั้งแต่แรกขอดูคลิปตั้งแต่ตอนแรกเลยนะฮะ
ก่อนที่หนูน้อยคนนี้จะวิ่งผ่านไปเนี่ย
คือจะเห็นว่ามีกลุ่มเห็นไหมผู้ปกครองผู้ใหญ่เขาเดินออกซ้ายไปก่อนแล้วใช่ไหม

แล้วก็มีน่าจะเป็นพี่ชายเนี่ยโตกว่าหน่อยนึง

และคนสุดท้ายคือหนูน้อยเสื้อเขียวเมื่อกี้

จุดเป็นลานจอดรถนะฮะโอ้โหโชคดีมากที่คันนี้เขาขับมาช้า
แล้วเขาเห็นทันนะครับก็เลยเบรกทันนะครับทุกผู้ชมครับ
เจ้าของคลิปบอกว่าขับรถออกจากลานจอดรถของห้างนะครับ
โมงเย็นเมื่อวานนี้ที่ห้างแห่งหนึ่งที่ มุกดาหารครับทุกผู้ชมครับ ดีที่ผม
โอ้โหตกใจสุดขีดเพราะว่าเป็นเด็กผู้หญิงนะ

เหมือนกับว่าแหมไม่รู้เขาทิ้ง
ขบวนกันยังไงกับกลุ่มผู้ใหญ่ข้างหน้า
เขาอาจจะคิดว่าก็เป็นลานจอดรถ
มันไม่ใช่เป็นถนนที่รถวิ่งไปมาเยอะ
ก็เลยเดินทิ้งระยะกันหรือเปล่าวันนี้ไม่แน่ใจนะ
อาจจะประมาณอย่างนั้นใช่หรือเป็นไปได้นะว่าอีกอย่างหนึ่งคือ
บางทีผู้ใหญ่มากันหลายคน คิดว่าอยู่กับคนนั้น
อีกคนนึงก็คิดว่าอยู่กับคนโน้น

เดี๋ยวลองฟังเสียงคุณพ่อที่ขับรถมานะฮะ
พอผมขับออกดีที่ผมหันมามอง

เพราะว่าเด็กออกมาแบบออกมาจากมุมต้นไม้ซึ่งมันต่ำ อ่า ครับครับ
ถ้าดูจากในกล้องอาจจะเห็นภาพครับ
แต่ถ้ามุมคนขับไม่เห็น
ดีแต่มาเห็นตอนจังหวะที่เกือบจะชนแล้วผมถึงเบรก
ผู้ปกครองเนี่ยเดินไปก่อนแล้วครับน่าจะถึงรถกันแล้ว

เหลือเด็กคนนี้คนเดียวครับที่อยู่หลังท้าย

ถ้าฟังจากคุณบรรจบบอกนี่ถือว่าโชคดีด้วย

คือเราดูเนี่ยคือมุมกล้องหน้ารถ เราอาจจะเห็นไกลอย่างเงี้ย
แต่มุมคนขับที่นั่งอยู่ในรถเขามองแทบไม่เห็นเลยนะคะ

แต่อันนี้ก็ยังดีเหมือนกับคลิปก่อนหน้านี้ก็คือรถที่ขับมาเขาขับไม่เร็ว

ต้องเตือนกันจริงนะฮะออกนอกบ้านเนี่ยอย่าคลาดสายตาอย่าให้หลุดมือเลยนะฮะ